และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทหารตำรวจส่วนที่กำลังกันกับฝ่ายปกครองนะครับเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายของจังหวัดลพบุรีนะครับหลังต้องสงสัยว่าบ้านหลังนี้นะครับซึ่งเป็นภรรยาของอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีนั้นมีพฤติกรรมเข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ เข้าไปตรวจสอบก็พบทั้งปืนหกกระบอกค่ะ โพยหวยใต้ดินรวม
งินสดจำนวนมากนะครับ ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้กับคุณภาพิมลคังโรจน์ศักดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับรายงานสดทางโทรศัพท์นะครับมาจากจังหวัดลพบุรีครับ ค่ะสำหรับในการเข้าตรวจค้นครั้งนี้นะคะ ทางตำรวจได้มีการสนธิกำลังร่วมกับทหารกองบัญชาการกองรบพิเศษหนึ่งจังหวัดลพบุรีนะคะ พร้อมกับฝ่ายปกครองของจังหวัดลพบุรีเข้า เข้าตรวจค้นนะคะกลุ่มซึ่งเป็นบ้านของกลุ่มผู้มีอิทธิพลรวมทั้งสิ้นนะคะ สิบสอง เป้าหมายด้วยกันนะคะ โดยบ้านที่เป็นไฮไลท์
นางยุภานะคะยังคงให้การปฏิเสธและก็ไม่ยอมรับนะคะว่า
โพยหวยฉบับชุดนี้นะคะเป็นของใครที่อยู่ในบ้านค่ะ
แต่เบื้องต้นค่ะตำรวจได้มีการอายัดเงินจำนวนห้าล้านบาทไว้นะคะ
พร้อมเตรียมแจ้งข้อกล่าวหานะคะว่าเป็นเจ้ามือหวยโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
และอีกจุดหนึ่งที่ตำรวจได้มีการนำกำลังเข้าตรวจค้นนะคะ
คือร้านขายสินค้าทเวนตี้ลบบุรีค่ะ ซึ่งเป็นของนางมะลิไพเสือพัฒน์
และนายแดนชัยเสือพัฒน์สามี ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายสินค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาทค่ะ
จากการตรวจค้นครั้งนี้นะคะพบสินค้านำเข้าจากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน
หลายรายการ ซึ่งเจ้าของร้านคือนางมะลิภัยนั้นไม่สามารถนำเอกสารการเสียภาษีมาแสดงได้
ตำรวจจึงต้องอายัดสินค้าและรอให้นางมะลิภัยนั้นนำเอกสารการเสียภาษีมาแสดงค่ะ
ขณะเดียวกันยังมีการ ตรวจค้นพบอาวุธปืนหลายขนาดด้วยกันนะคะรวมเจ็ดกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนค่ะ
ซึ่งเป็นของนายแดนชัยสามีของนางมะลิไพรนะคะ แต่จากการตรวจสอบเอกสารการครอบครองอาวุธปืน
มีใบอนุญาตเพียงแค่หกกระบอกเท่านั้นส่วนอีกหนึ่งกระบอกนะคะเป็นปืนปากกา
ดังนั้นนะคะตำรวจจึงได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาฐานมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ซึ่งการเข้าตรวจค้นครั้งนี้นะคะ นางมาริภัยเจ้าของร้านได้มีการตั้งข้อสังเกตว่า
การที่ตำรวจนั้นมีการเข้าจับกลุ่มอาจจะมองว่าตัวเองนั้นเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพล
เนื่องจากว่ามีการปิดร้านทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือนค่ะ
จึงทำให้หลายฝ่ายนั้นตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นเจ้ามือการพนัน
แต่ตัวนางมริภัยเองยืนยันว่าไม่ใช่เจ้ามือการพนันรับแทงการพนันอย่างแน่นอนนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามรายละเอียดกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทหารที่มีการเข้าปฏิบัติการในครั้งนี้บอกว่า
เชื่อว่านะคะนางมริภัยแล้วก็ทางด้านนางยุพาพรเนี่ยถือเป็นหนึ่งในเครือข่ายของกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ที่จังหวัดลบบุรีนะคะที่ตำรวจจึงต้องมีการนำเข้าตรวจค้นทั้งหมดค่ะ
ขอบคุณครับคุณภาพิมลคังโรศักดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็รายงานสดทางโทรศัพท์มาจากพื้นที่ของจังหวัดลบบุรีนะครับ
ก็เป็นปฏิบัติการในการไปตรวจค้นบ้านจุดเป้าหมาย สิบสอง จุดเป้าหมาย
ตามเรื่องของการปราบรามผู้มีอิทธิพลก็พบโพยหวยไม่ต่ำกว่าห้าสิบแผ่นเงินสดประมาณห้าล้านบาท
รวมทั้งเครื่องกระสุนและปืนจำนวนมากก็ติดตามความขึ้นหน้ากันต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญนะคะ
วาดล้างให้เสร็จสิ้นเหลืออีกสองเดือนเท่านั้นนะคะ
สำหรับการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลในประเทศไทยนะคะ